ครับวัดไผลล้อมที่นครปฐมเนี่ยนี่เป็นวัดแรกแรกเลยนะฮะ
ที่ประกาศว่าที่นี่รับชาปนกิจศพให้กับผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ค่ะหลังจากตอนนั้นโอ้โห บางวัดแบบแทบไม่รับกันเลยอะ
แต่วันนี้ครับทุกผู้ชมครับหลังจากที่ชาปนกิจศพโควิดสิบเก้ามาได้เกือบสองปีนะครับ
นี่เป็นภาพจากมุมสูงนะฮะคือนี่คือปล่องของเมนวัดไผลล้อมนะฮะ
พังเสียหายซะแล้วนะครับยอดเมนยอดปล่องก็หักมาแล้วนะครับ
ตัวปล่องก็ร้าวแล้วนะครับท่านผู้ชมครับตรงนี้นะครับ
จะเห็นรอยร้าวเยอะเลยนะบางส่วนเนี่ยถล่มพังลงไป
ร่วงใส่หลังคาเมนมาแล้วนะครับเมนนี้อายุสิบหกปีนะครับ
ของวัดไผลล้อมที่จังหวัดนครปฐม สองปีมานี้ไม่ได้หยุดพักเลยนะครับ
เผาศพโควิดสิบเก้ามาตลอดนะครับไม่คิดค่าใช้จ่ายด้วยนะฮะ
หลวงพี่น้ำฝนหรือว่าพระครูประหลัดสิทธิวัฒน์นะครับ
ท่านเป็นเจ้าวาดวัดไผลล้อม ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับ
นี่ฮะวันนี้หลวงพี่น้ำฝนได้ให้เจ้าหน้าที่ของวัด
ให้ช่างเนี่ยมาสำรวจเตาเผาศพอย่างละเอียดนะครับคือตอนนี้เนี่ย
ก็ยังช่วยเผาต่อได้อย่างวันนี้ก็เผาศพโควิดสิบเก้าเนี่ย
เป็นศพที่หนึ่งร้อยสี่สิบสองของวัด ใช้เมนเดิมเนี่ยเผาศพได้อยู่นะ ค่ะ
แต่ว่าจุดที่ต้องซ่อมเนี่ยเขาก็จะซ่อมอีกทีนึงนะฮะ
แต่ก็จะใช้อุณหภูมิที่จะคอยตรวจสอบความร้อนอยู่ตลอด
ดูรอยแตกร้าวอยู่ตลอดนะฮะตอนที่กำลังเผาศพอยู่เนี่ย
พบว่าแป้นปูนที่เป็นลายกระหนกบนยอดเมนเนี่ยมันพังตกลงมาบนหลังคาด้วย
ก่อนหน้านี้โชคดีวันนั้นไม่ทะลุลงมาร่วงใส่พระหรือว่าคนในงาน
แต่ตอนนั้นสับปะเลอญาติโยมก็ตกอกตกใจกันหมดว่ามันเกิดอะไรขึ้น
พอไปสำรวจดูเอ้าปล่องเมนเนี่ยมันร้าวแล้วมันแตก
มันพังมันร่วงมันหล่นลงมานี่ครับวันนี้ตัดสินใจแล้วว่า

ปูนเนี่ย รอยร้าวเนี่ยมันก็หล่นลงมาใส่ ในระหว่างที่ เอ่
กำลังทำพิธีเผาศพอยู่เนี่ย ก็มี หล่นลงมาเสียงดังเลย
นึกว่ามีระเบิดลงอะประมาณนั้นแต่ที่ไหนได้เป็นเป็นเป็น
ลักษณะเศษปูนเนี่ย หล่นลงมานะครับ แล้วก็ทำให้หลังคาเอ่ย
ได้รับความเสียหายเป็นบางส่วนเผาศพหนักสุดก็คือภายในปีนี้ฮะ
หนักสุดๆแล้วครับ วันละสองศพถึงสามศพ ตอนนี้ก็ยังพอ
เผาศพได้อยู่นะครับท่านผู้ชมครับทางวัดยังเผาศพได้ปกตินะครับ
มีเตาสำรองอยู่นะฮะแต่ก็ต้องซ่อมแซมแล้วล่ะนะครับ
ทางวัดไผลล้อมเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวก็จะบุรณะซ่อมแซม
แล้วก็สร้างเตาแบบเป็นเตาเผาคู่ขึ้นมาใหม่เลยนะ
ตอนนี้เนี่ยเดิมเนี่ยเผาได้สูงสุดวันละสามศพ
จะได้เผาได้วันละหกศพจะได้ช่วยเหลือญาติโยมกัน
ยี่สิบแปดสิงหาคมวันเสาร์นี้จะมีพิธีบวงสวง
แล้วก็ซ่อมแซมสร้างเตาเผาเป็นเตาเผาแบบปลอดมลพิษด้วยนะครับ
ค่ะ แต่ระหว่างซ่อมแซมเนี่ยทางวัดไผลล้อมฝากแจ้งนะฮะ
หลวงพี่น้ำฝนท่านฝากบอกนะครับว่ายังรับเผาศพ
ยังช่วยเหลือญาติโยมได้ตามปกตินะครับ อืมนี่นะคะคือเรื่อง